ของพญานาคก็ต้องไปทางฝั่งอีสานเขา

ที่นั่นเขามีการทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์

หนึ่งปีล้างหนึ่งครั้งนะน้องใบตอง
คุณชิสาที่นี่เขาจัดเป็นพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับภาพที่เห็นนี่คือ
บริเวณบ่อน้ำพญานาคศักดิ์สิทธิ์
ตั้งอยู่ที่พื้นที่ของวัดพระธาตุบังพวนหมู่
สามตะบนพระธาตุบังพวนอำเภอเมืองจังหวัดน้องคาย
ชาวบ้านเขานิยมฮะนิยมอะไร
มาขอโชคลาภบ้างเรื่องหน้าที่การงานบ้าง
แล้วแต่เรื่องการค้าขายก็มีเหมือนกัน
นี่คือภาพการล้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หาดูได้ยากนะ
อย่างที่ผมบอกฮะหนึ่งปีเขาจะทำสักหนึ่งครั้ง
โดยคนโบราณเขาเชื่อว่าบ่อน้ำแห่งนี้
ชาวบ้านเขาสร้างเพื่อให้พญานาคในพื้นที่
อยู่อาศัยดำผุดดำว่าอยู่ที่บริเวณตรงนี้
หากบ่อน้ำสะอาดพญานาคก็จะกลับมาเล่นน้ำ
บ่อไหนดีบ่อไหนสะอาดใครก็อยากจะเล่น
ใช่ไหมล่ะ ใช่ครับบ่อของผมก็เหมือนกัน เหมือนคุณน่ะนะ
แต่บ่อผมเนี่ยจะไม่ได้ล้างหนึ่งปีหนึ่งครั้ง
ผมก็จะล้างทุกครั้งที่จะใช้บริการ

ก็แล้วแต่ว่างตอนไหนก็ไปใช้บริการ

การล้างบ่อน้ำแห่งนี้ต้องให้ผู้ชายลงไปล้างอย่างเดียวเท่านั้นนะ

จากคำบอกเล่าของคนโบราณบอกว่า
ครั้งหนึ่งฮะหลังจากล้างบ่อน้ำเสร็จ
เฮ้ยคุณเชื่อไหม ยังไง?
มีคนเห็นพญานาคลงมาเล่นน้ำในบ่อนี้จ

เอาเป็นว่าใครอยากไปเที่ยวอยากไปดูไปชมความสวยงาม
ก็ไปกันได้ที่วัดพระธาตุบังพวนจังหวัดน้องคาย

ของคนที่ใช้ชื่อว่า สองห้าสามแปด อันเดอร์สกอร์ สองสอง มากนะครับ
เรื่องบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ว่ากันไปนะ